กรณีมีการวิภาควิจารณ์เรื่องของความสัมพันธ์
ระหว่างครูสาวกับนักเรียนชายที่มีเพศสัมพันธ์ในโรงเรียนนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชล่าสุดภูมิในการออกมา

เรียนกีฬาทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ยืนยันถึงกรณีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีอาจารย์สาวในโรงเรียน
ไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันกับเด็กนักเรียนชายในโรงอาหารของโรงเรียนนั้น
ยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงครับ
มีข่าวออกมาทางรองฝ่ายวิชาการเขาก็ได้เรียกครู มาพูดคุย
ทางผู้ที่ดูแลนักเรียนเขาก็เรียกนักเรียนมาพูดคุยนะคะ
ก็ไม่ไม่มีข้อมูลว่าเขาจะมีความสัมพันธ์อะไรกันได้เลยนะคะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เราก็ได้ สอบถามข้อมูลจาก ค่ายเคียงตรงนั้น
ว่ามี เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นได้จริงหรือไม่นะคะ
ก็นักเรียนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ไม่มีนะ

แต่การที่เด็กจะพูดคุยกันกับครูก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ

ครูก็ดูแลนักเรียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ที่ครูกับเด็กที่จะพูดคุยสนิทสนม
นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่

นะคะและหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นมา
ทางคุณครูเองก็เขาก็กังวลมาก
กลัวว่าจะเกิดความเสียชื่อเสียงกับโรงเรียนนะคะเขาก็เนื่องจากเขาเป็นครูอัตราจ้างนะคะก็เขาก็ ออกไปแล้วตอนนี้นะคะ ก็ความจริงเป็นอย่างนี้นะคะและก็ยืนยันตามนี้นะคะว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ว่าครูกับนักเรียนได้เสียกันที่โรงอาหารอย่างแน่นอน

เป็นคำยืนยันนะครับโดยหลังจากที่เรียกอาจารย์คนดังกล่าวมาพูดคุยแล้ว
อาจารย์คนนี้ก็ขอลาออกไปเลยนะครับโดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการจะเป็นข่าว
ไม่อยากทำลายชื่อเสียงของโรงเรียนครับ